ทุกผู้ชมครับมาดูพฤติกรรมอันอุกอาจของกลุ่มวัยรุ่นนะฮะที่ก่อเหตุที่ย่านบางบัวทองนะ
ไปบุกถล่มบ้านหลังหนึ่ง เพราะว่าไม่พอใจวัยรุ่นชายอายุสิบห้าปีคนหนึ่งนะฮะ ค่ะ
ทาง ผู้ที่เป็นพี่ชายของคนที่ไปมีเรื่องมีราวด้วยเขาก็โพสต์เฟซบุ๊กเอาไว้นะครับ
นายธนพัฒน์เพิ่มโสภาอายุ ยี่สิบสอง ปีโพสต์เฟซบุ๊กบอกว่าช่วงเวลาประมาณสามทุ่มครึ่งถึงสี่ทุ่ม
ของวันที่ยี่สิบเอ็ดธันวาคมที่ผ่านมามีกลุ่มวัยรุ่นประมาณเก้าถึงสิบคน
เกือบทุกคนพกมีดดาบบุกรุกเข้ามาในบ้านจะมาทำร้ายน้องชายอายุสิบห้าปี
ซึ่งตอนนั้นในบ้านก็มีทั้งน้องสาวมีพ่อมีแม่ซึ่งแม่เนี่ยนอนป่วยอยู่ด้วย
ผู้ที่โพสต์เฟซบุ๊กนะครับได้เล่าให้กับทีมข่าวของเราฟังบอกว่าเรื่องทั้งหมดเกิดขึ้นจากการที่น้องชายของเขา
ยืนอยู่ที่หน้าร้านเกมในหมู่บ้านแล้วมีกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มหนึ่งส่งเสียงดัง
น้องชายเขาก็หันไปมอง วัยรุ่นกลุ่มนั้นไม่พอใจถือมีดวิ่งมาหาน้องชาย จะแทงจะทำร้ายเลยนะ
น้องชายก็ตกใจขี่จักรยานยนต์หนีกลับบ้าน ระหว่างหนีวัยรุ่นพวกนี้มันก็ขี่รถไล่ตามมา จนมาทันที่หน้าบ้านแล้วถีบรถน้องเนี่ยล้มลงที่หน้าบ้านเลย
พยายามจะใช้มีดเข้ามาแทงน้องอีกแต่น้องหลบทันหนีเข้าไปในบ้านเนี่ยฮะ
แล้วก็ความป่าเถื่อนเพราะว่าพอทำร้ายน้องเขาไม่ได้เนี่ยมันทำลายที่บ้านหมดเลย
ตรงจุดหน้าบ้านอะค่ะนะครับบ้านที่เกิดเหตุอยู่ที่หมู่บ้านบัวทอง
นะครับอำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรี
วันนี้คุณนัทพงศ์เรียบสันเทียผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
ลงพื้นที่ไปตรวจสอบข้อเท็จจริงนะฮะ
ไปถึงที่เกิดเหตุนี่ก็เจอกับเจ้าของบ้าน
นะครับ อายุหกสิบปีนายนพดลเพิ่มโสภา
เขาก็เล่าให้ฟังบอกว่าช่วงเกิดเหตุเนี่ยเขาอยู่ในบ้าน
แล้วได้ยินเสียงนายธนารักษ์เพิ่มโสภาอายุสิบห้าปีที่เป็นลูกชายคนเล็ก
ได้ยินเสียงรถจักรยานยนต์ล้มที่หน้าบ้านก็ออกมาดู
พบว่ามีวัยรุ่นประมาณสิบคนตามลูกชายมา
แล้วทุกคนมีมีดติดตัวมาด้วย
ก็เลยบอกลูกชายให้เข้าไปหลบในบ้าน
ยืนขวางประตูไม่ให้กลุ่มวัยรุ่นเข้าไปในบ้านไปทำร้ายใคร
เพราะว่านอกจากลูกชายแล้วเนี่ยในบ้านยังมีอีกสี่ชีวิต
คือมีภรรยาของเขาที่นอนป่วยเป็นโรคไตอยู่
มีลูกสาวอายุสิบแปดปีมีลูกอายุเก้าขวบนะ

นายนพดลบอกว่าวันนั้นเนี่ยถ้าตายก็ยอม
เพราะยังไงต้องปกป้องคนในบ้านให้ปลอดภัย
วัยรุ่นกลุ่มนี้จะหยิบมีดนะ มาทำร้ายเขาด้วยนะครับ
แล้วก็หันไปทำร้ายกระถางต้นไม้ที่อยู่หน้าบ้าน

พร้อมกับประกาศศักดาว่า เป็นเด็กหมู่บ้านบัวทอง
เดี๋ยวมาคราวหน้า นายธนารักษ์หมายถึงลูกชายของเขาเนี่ย
ไม่รอดแน่ ขู่ไว้นะ ขู่ไว้อีก
บอกว่าไม่ต้องกลัวเดี๋ยวย้อนกลับมาอีกแน่นอน

เขาเฟี่ยงมีดเข้ามาเกือบถูกคอ
ตอนนั้นชุลมุนมากเพราะว่าทั้งมีดทั้งกระถางเฟี่ยงมาที่ผม
ผมยืนอยู่ตรงนี้เครื่องมาเต็มหมดเลยเนี่ยหน้าบ้านเนี่ย
กระถางตั้งตั้งแตกกระจายเต็มหมดเลย

จะแบบจะเข้ามาในบ้านอย่างเดียวเลย
คือลูกชายผมคนนั้นอยู่ในบ้านไงผมบอกไม่ให้ออกมา

เขาจะเอาคือจะเอาลูกชายผมผมก็บอกจะเข้ามาเนี่ยเข้ามา
คนที่เข้ามานี่แหละ
ถ้าเจออีกทีจำหน้าได้ผมจำหน้าได้เลย
เข้ามายันบ้านเลยผมบอกว่าอย่างนี้ไม่ไหวเลยนะ
อย่างนี้มันไม่บ้านเมืองไม่มีขื่อมีแปรแล้วอะ
เล่นแบบนี้ผมรับไม่ได้บอกตรงกังวลมาก
เพราะว่าตำรวจก็ยังเห็นเงียบอยู่
ยังไม่ได้นั่นเลยผมแค่ไปแจ้งความลงประจำวันไว้

คือทำเป็นบ้านเมืองไม่มีคือมีแปร

มาถึงบ้านเขานี่จะบุกเข้ามาในบ้านเลย

ขณะที่ทางเด็กหนุ่มที่ถูกวัยรุ่นกลุ่มนี้
ตามมาจะทำร้ายเนี่ยนะครับวันนี้ไปทำงานนะฮะ
แล้วก็ยังไม่กล้าออกมาให้ข้อมูลอะไรนะครับ
ส่วนพี่ชายที่เป็นคนโพสต์เฟซบุ๊กยืนยันว่า
น้องชายของเขาไม่เคยมีเรื่องบาดหมางกับใครในชุมชน
การใช้ชีวิตโดยปกติก็คือไปทำงานแล้วก็กลับบ้าน
มีกลุ่มเพื่อนก็เป็นกลุ่มวัยรุ่นติดเกม
ชอบไปจับกลุ่มนั่งเล่นนั่งคุยตามร้านเกม

กลุ่มที่มาหาเรื่องน้องชายไม่รู้จักไม่เคยเห็นหน้า
และไม่เคยมีเรื่องบาดหมางอะไรกันมาก่อน
ทุกคนก็ยังงงว่าทำไมไอ้แค่มองหน้ากันเนี่ย

น้องชายเล่าให้ฟังว่าน้องบอกว่าตรงนั้นน่ะ
เขามายืนอยู่ประจำอยู่แล้วน้องเนี่ยคือออกมาเพื่อจะกลับบ้านอะไรอย่างเงี้ยครับ มันน้อง
ตัวน้องชายเองไม่แน่ใจว่าเป็นใครแล้วก็ไม่รู้จักด้วยกลุ่มนั้น
แต่น้องยืนยันแน่ว่าไม่รู้จัก
เพราะว่าตอนที่เขาตะโกนเขาไม่รู้ตะโกนหาใคร
ตะโกนหาใครแต่น้องอะ ไปมองหันไปมอง
แล้วทีนี้เขาวิ่งกูเข้ามาในใจน้องชายของผมก็คิดว่า
อาจจะเป็นคนอื่นเพราะน้องอะขี่รถหนีมันก็เลยมากวดน้องแทน
ขับประกบแล้วก็ใช้หมวกกันน็อกเฟี่ยงปลา
แล้วพอมาถึงจุดที่อยู่หน้าบ้านของผม
คนที่ซ้อนท้ายครับใช้มีดพับ แทงไปที่น้องชาย
ประมาณห้านาทีก็กลับมากับพวกประมาณ
คนเพราะอาวุธครบมือครับไม่ปิดบังใบหน้าเลย
เข้ามาเกาะที่ประตูเอามีดฟันที่ประตูนะครับเขย่าประตู
แล้วก็ เอากระถางต้นไม้ที่อยู่หน้าบ้านนะครับทั้งหมดคว่างปลาเข้ามาในบ้าน
ซึ่งแม่ผมเนี่ยนอนป่วยอยู่
หลังจากที่เกิดเสียงดังครับเขาก็คานมากอดน้อง
น้องสาวผมสองตัวไว้ให้แน่นเลยไม่ให้ออกไป
ซึ่งมีแต่พ่อของผมที่อยู่หน้าบ้าน
ทุกวันนี้ผมอยู่แบบหวาดระแวง
ผมต้องตามหากล้องวงจรทุกที่เป็นสิบที่ที่ผมหาตั้งแต่วันนั้น
จนวันนี้ผมก็ยังตามกล้องอยู่
คนในบ้านเขาก็กลัวสิมันขู่ เอาไว้ด้วยอะ ใช่
โอ้โหแล้วถ้าได้ฟังเนี่ยนี่มันกะเอาตายแล้วคือมันแทงแล้วนะ
แต่ว่าน้องเขาหลบทันแล้วไปโดนชายเสื้อนะ
แล้วไม่สนใจเลยมีคนแก่มีคนป่วยมีเด็กอยู่ในบ้านไม่สน
ก็ทางครอบครัวของ ผู้ที่ถูกกลุ่มวัยรุ่นบุกมาเนี่ยอะไรนะกลุ่ม
นี่เด็กบ้านบัวทองนะเด็กหมู่บ้านบัวทองเนี่ยแม่
พวกนี้มันจะมีชีวิตอยู่ยังไงถ้าใครมองหน้าก็ไม่ได้ ค่ะ

เดินก้มหน้าเหรอไม่ให้ใครมองหน้า
คือทางบ้านเนี่ยเขาบอกว่าเขารู้สึกไม่ปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินเลยนะ
ส่วนการติดตามตัวกลุ่มผู้ก่อเหตุนะครับ
ไปแจ้งความตั้งแต่วันที่เกิดเหตุแต่ทางพนักงานสอบสวน
ยังให้แค่ลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐาน
ยังไม่มีวี่แววว่าจะจับกลุ่มวัยรุ่นที่ก่อเหตุในครั้งนี้ได้

คุณนัทพงศ์ก็เลยไปตามความคืบหน้าให้นะ
ปรากฏว่าเรื่องของกล้องวงจรปิดเนี่ย
ทางนายธนพัฒน์ ไปขอดูกล้องวงจรปิดที่จุดเกิดเหตุในระแวกทั้งหมดเลย
พบว่ารอบบ้านของเขามีกล้องวงจรปิดของเทศบาลอยู่หลายตัว
แต่พอไปขอกับทางเทศบาล ได้รับคำตอบว่า
กล้องเสีย ไม่สามารถใช้การได้
ชาวบ้านในระแวกมีคนเห็นเหตุการณ์มากกว่าสิบคน

แต่ทุกคนไม่มีใครกล้ามาเป็นพยาน
เพราะว่าก็คงจะกลัวจะได้รับอันตรายนะครับ
ตอนนี้ทางครอบครัวนี้ก็เลยบอกว่าไม่รู้จะขอความช่วยเหลือใคร
ก็เลยต้องโพสต์เรื่องราวลงในเฟซบุ๊ก
เพื่อให้สังคมออนไลน์ให้สื่อช่วยเป็นกระบอกเสียง
ในการจับตัวคนร้ายมาดำเนินคดีและขอความเป็นธรรมให้กับครอบครัวของเขา
ก็ต้องฝากพี่ตำรวจสพบางบัวทองช่วยหน่อย

แต่ละเหตุการณ์ก็เป็นพฤติการเดิมซ้ำ
ชู้สาวหึงหวงเมามองหน้ากันก็ก่อเหตุกันแล้วนะคะ